เพชรสายฟ้าสิทธิ์อ้อขวัญชัย
จะมาท้าชิงเข็มขัดกับเดชฤทธิ์ลูกคลองกลาง

ลุ้นกันได้ยาวๆกับมวยไทยห้ายก
พบกับมวยคู่เอกน้ำเพชรสอทานทิพย์
ปะทะคมเพชรสอหน้าแค
ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด
วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง